ระหว่างนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังนะคะคุณอาร์มชุติมาที่แต่งเพลง
ผู้สาวขาเลาะคุณลำไยหายทองคำร้องจนโด่งดังเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องที่เราตามกันมาหลายวันเพราะว่าเรื่องนี้ฟ้องกันไปฟ้องกันมา
ในส่วนของในห้างประจักรชัยก็ได้มีการแต่งตั้งทนายความ
ก่อนหน้านี้ก็ไปฟ้องสารทรัพย์สินทางปัญญาให้มีการดำเนินคดีกับคุณอาร์มชุติมา
เรียกร้องค่าเสียหายกรณีที่คุณอาร์มชุติมาบอกว่าจะขอยกเลิกสัญญา
ซึ่งสัญญายังเหลืออีกสองปีกว่าเรียกค่าเสียหายยี่สิบเอ็ดกว่าล้าน
บอกว่าเป็นค่าเสียหายในอนาคตถ้ายกเลิกสัญญาไปรายได้ที่พึงได้
จากคุณอาร์มชุติมาในอนาคตที่มันจะเสียไปยี่สิบกว่าล้าน
แล้วก็ขอให้สารคุ้มครองชั่วคราวหมายความว่าจะไม่ให้อาร์มชุติมา
รับการร้องเพลงรับงานโชว์ตัวอะไรแบบนี้ด้วย
สารนัดไต่สวนมูลฟ้อง สิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
อันนี้ในฝั่งของในห้างประจักรชัยนะคะ
ในฝั่งของนักร้องสาวคุณอาร์มชุติมาก็มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
มาให้ความช่วยเหลือก็คือเป็นที่ปรึกษาแนะนำเรื่องของข้อกฎหมาย
วันนี้คุณอัจฉริยะไปตามนัด
ไปยื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมสรรพากรนะคะ
เพื่อขอให้ตรวจสอบการเสียภาษีของในห้างประจักรชัยหายทองคำ

คุณลำไยหายทองคำนักร้องชื่อดังด้วย
เพราะตรวจสอบแล้วพบว่ามีรายได้เป็นร้อยกว่าล้าน
คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าที่อาร์มชุติมาต้องขอยกเลิกสัญญา
เพราะว่าการแบ่งรายได้มันไม่เป็นธรรม
แต่ในเมื่อฝั่งของนายห้างประจักรชัยบอกว่าทุกอย่างเป็นธรรม
แต่ไปดูแล้วเนี่ยตั้งแต่เพลงผู้สาวขาเลาะ
ที่ทำให้ค่ายหายทองคำโด่งดังขึ้นมาพร้อมกับลำไยหายทองคำเนี่ย

รายได้มันน่าจะมากมายเป็นร้อยล้าน
เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วรายได้ของคุณเป็นเท่าไหร่กันแน่เสียภาษีหรือเปล่า

ส่วนเรื่องของเนื้อหาในสัญญาเนี่ยจริงแล้วนายอัจฉริยะก็ท้าทางฝั่งในห้างประจักรชัยนะ

ว่าสัญญามันเป็นธรรมไม่เป็นธรรมยังไง

แล้วก็แบ่งสัดส่วนที่ระบุไว้ในสัญญาเรื่องของรายได้เนี่ยตรงกันไหม

ไม่ต้องเรื่องของสัญญาไปว่ากันในชั้นศาล
เพราะต่างฝ่ายต่างมีสัญญากันอยู่แล้วนี่คุณก็เห็นเนื้อหาข้อมูลอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้เรื่องของภาษีในอัจฉริยะบอกว่า
คืออยากจะให้มีการตรวจสอบการเสียภาษีของกลุ่มนี้ค่ะ
ในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดาและภาษีนิติบุคคลย้อนหลังไปเลย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อย
เพราะไปตรวจสอบแล้วพบว่าบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดจำกัด
ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตั้งแต่แรก
จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล สามสิบ มกราคมปีนี้เอง

ใช่แล้วก่อนหน้านี้รายได้ของคุณเนี่ยจากเพลงจากอะไรต่างเนี่ยมันยังไงอะ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดารับเงินคุณก็ต้องเสียภาษีในส่วนของบุคคลธรรมดา
เพราะว่ารายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีเนี่ยคุณต้องเสียภาษีนะ
แต่เนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นนิติบุคคลคุณคุณเสียคุณเสียถูกต้องหรือเปล่า

คืองานต่างที่คุณรับมาก่อนจะเปิดบริษัทเงินไปเข้าไหน
ใช่ไปอยู่ตรงไหนเพราะคุณเพิ่งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
จากเรื่องนี้นะคะนายอัจฉริยะบอกว่า ในห้างประจักรชัยไม่ต้องออกมาชี้แจงนะ
เพราะว่านายอัจฉริยะเองเนี่ยมีสิทธิ์ไปร้องเรียนอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร้องเรียนที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
ข้อหาร่วมกันฟอกเงินด้วยกรณีบุคคลหลีกเลี่ยงภาษีมากกว่าสิบล้านบาทขึ้นไป
อันนี้จะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินไปด้วยนะคะ
ก็เราตรวจสอบเพราะว่าเขาไม่ได้จดนิติบุคคลไงฮะ
ค่าเพิ่มแล้วเราไม่เคยตรวจเราเรามีการตรวจสอบพบว่า
ทั้งลำไยทั้งประจักษ์ทั้งภรรยาเขาไม่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
แล้วก็ไม่ได้จดเป็นนิติบุคคลเพิ่งมาจดนิติบุคคล
ที่เรามีการไปตรวจสอบ

ไม่มีนายประจักรชัยเป็นหุ้นส่วนแม้แต่หุ้นเดียว
ชื่อของบริษัทเนี่ยเป็นชื่อของภรรยาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวอย่างนี้
เขาเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน
เมื่อคุณไปฟ้องอาร์มชุติมา๒๑ล้าน
ว่าอยู่ดีไป ฉีกสัญญาเขาโดยไม่บอกกล่าวค่ะ

เรื่องภาษีนี้ต้องให้ถูกต้องนะ

เพราะฉะนั้นขอดูหน่อยว่าที่ผ่านมารายได้ของค่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าหนักนะ
เพราะว่านายอัจฉริยะเนี่ยไปต่อครับเสร็จจากที่สรรพากร
เผยแพร่ไว้เป็นภาพของอาร์มชุติมาตอนเด็กอะ
ที่เคยบอกว่าเนี่ยเอามาชุบเอามาเลี้ยงเอามาปั้นจนเป็นนักร้องนักแต่งเพลง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยเคยทำตัวแบบนั้นแบบนี้
ซึ่งเขายังเป็นเยาวชนตอนนั้นอะนะ
นายอัจฉริยะก็เลยเอาไปฟ้องนะครับในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็ตามกฎหมายคุ้มครองเด็กด้วยพร้อมกับเรียกค่าละเมิดจำนวนห้าล้านบาท คือการเผยแพร่รูปน้องตอนเด็กนะครับซึ่งน้องเป็น
ยงทำให้คนเข้าใจผิด และทำให้น้องถูกดูหมิ่นเกลียดชังนะครับ ต่อบุคคลทั่วไปนะครับที่เห็นภาพเหล่านี้ นะครับจึงทำให้น้องก็ถูกละเมิดนะครับทางกฎหมาย จึงนำเรื่องนี้นะครับ รับมอบอำนาจจากคุณแม่เขาและน้องนะครับ มาฟ้องคุณประจักษ์ชัยในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
คุณอัจฉริยะเข้ามาช่วยเหลืออาร์มชุติมาเนี่ยในนามของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ

แต่ว่าคุณอาชิริยะไม่ได้เป็นทนายนะ ทนายที่มาช่วยเหลือเนี่ยคือทนายสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์นะครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นายอัจฉริยะทนายสงครานแล้วก็อาร์มชุติมา
วันนี้ได้เจอกับ นายพรพล ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายเพลงที่ชื่อว่าค่ายนายพล

ที่เคยมีข่าวว่าอาร์มชุติมาบอกว่าตอนที่ถูกเจ้าหน้าที่ไปจับตอนขึ้นเวทีร้องเพลง
แล้วค่ายหายทองคำเอาไปจับแล้วก็อยู่ที่โรงพักกลัวจะติดคุก
ก็มีค่ายในพลมาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือแต่ว่าต้องเซ็นสัญญามาอยู่ค่ายพี่นะ

พอเซ็นไปปุ๊บอ้าวนี่ค่ายพี่ค่ายน้องรู้จักกันเนี่ยเหมือนกับแบบจะถูกยักย้ายถ่ายเทให้ไปอยู่อีกค่ายหนึ่งหรือเปล่าอะไรยังไง

ยืนยันว่าที่ไปช่วยเหลืออาร์มชุติมาในวันนั้นที่ถูกนำตัวมาโรงพักกลางดึก
หลังจากไปแสดงคอนเสิร์ตที่วังน้ำเย็นสะแก้ว
แล้วบอกว่าสามารถช่วยได้อะไรได้แต่ต้องเซ็นสัญญาเข้าค่ายเขา
เขาทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ค่ายหายทองคำของนายประจักรชัย
ช่วยเหลือเพราะเห็นว่าเป็นเด็กดีเป็นคนเก่ง
พยายามไกล่เกลี่ยกับนายประจักรชัยให้
หาทางเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยดี
แต่เมื่อมันเป็นคดีความกันถึงขนาดนี้แล้ว
แล้วอาร์มยังรู้สึกว่ามีสัญญากับค่ายในพลเป็นสัญญาซ้ำซ้อน

เอาเป็นว่าขอยกเลิกสัญญาให้
ไม่คิดอะไรทั้งสิ้นไม่ฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้น
อาร์มชุติมานี่โอ้โหถึงขั้น น้ำตาไหลกราบขอบคุณเลยอะ
เพราะว่าเคลียร์ไปได้หนึ่งบริษัท
เพราะบริษัทนี้เธอบอกว่าเธอก็เซ็นไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
แค่คิดว่าจะทำยังไงให้คืนนั้นไม่ติดคุกแค่นั้นเอง
ทีนี้จริงแล้วทั้งสองฝ่าย
ทั้งในห้างประจักรชัยผู้บริหารหายทองคำเรคคอร์ด
รวมถึงทางฝั่งของคุณอาร์มชุติมา
เขาก็ไม่ได้ปิดประตูตายเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะ
คือนายอัจฉริยะบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้รับการประสานจากเพื่อนของนายห้างประจักษ์ชัย
เรื่องเจรจาสัญญาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้รอความชัดเจนว่าจะมีการนัดเจรจากันจริงหรือเปล่า
คือตอนที่ในห้างประจักรชัยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
เขาก็ยืนยันในรายการนะว่าพร้อมเจรจานะมาคุยกันได้นะคะ
อัจฉริยะก็เลยบอกว่าก็ได้จะคุยก็ได้เจรจากันก็ได้
ก็หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันคุยกันแล้วมันยังตกลงอะไรกันไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวสิบโมงเช้าพรุ่งนี้จะยื่นฟ้องในห้างประจักรชัย
ต่อสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปงฐานความผิดเรื่องของการฟอกเงิน
แต่ถ้าตกลงเจรจากันได้ถ้านายห้างประจักรชัยไปถอนฟ้องนะ
ที่เรียกค่าเสียหายจากคุณอาร์มชุติมา ยี่สิบเอ็ด กว่าล้านเนี่ย
เรื่องของการผิดสัญญาเนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่า
เดี๋ยวทางฝั่งนี้ก็จะถอนฟ้องเรื่องหมินประมาทเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างถอนฟ้องกันไปเจรจาเรื่องสัญญาให้จบ

ใช่แต่ไอ้ที่มันถอนฟ้องไม่ได้เนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าก็คือเรื่องภาษี
เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศที่นายประจักรชัยต้องจ่ายให้ถูกต้อง
สารประทับรับฟ้องนัดไต่สวนมูลฟ้อง ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะ
ในเรื่องของภาษีเนี่ย ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ประเด็นการใช้ชื่อหายทองคำเป็นนามสกุลเป็นชื่อค่ายอะไรแบบนี้
นายประภาษณ์พิมบูลหรือนายเสรภาษณเสรภูมิ
เขาเป็นเจ้าของค่ายหายซิงโกด

เขาก็เลยมาพูดถึงคำว่านามสกุลหายทองคำค่ะ

เป็นคนคิดให้กับเมไรหายทองคำนักร้องศิลปินในค่ายของเขา
แต่ลำไยมามีคำว่าหายทองคำเนี่ย
เอาไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาต

เนี่ยค่ะเป็นภาพถ่ายของยูทูป
โพสต์ภาพคอนเสิร์ตของศิลปินในค่าย
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะค่ะ
นายประภาษณ์เจ้าของค่ายหายซิงโกเนี่ยนะ
เขาบอกไม่ได้รู้จักนักร้องลำไยหายทองคำอะไรเป็นการส่วนตัวนะ
แต่รู้จักกับในห้างประจักรชัยเพราะว่าเป็นคนในวงการเดียวกัน
เดี๋ยวหลังจากนี้จะดำเนินคดีเรื่องของการใช้คำว่าหายทองคำหรือเปล่าเนี่ย
จะปรึกษาทนายความกับนายอัจฉริยะก่อนว่าจะฟ้องร้องไหม
ว่าเอาคำว่าหายทองคำไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ